ผู้รับเหมาขุดถนนค่ะ
แต่ว่าไม่ได้ทำป้ายไม่ได้มีสัญญาณอะไร

อุบัติเหตุค่ะมีทั้งผู้เสียชีวิต
แล้วก็มีทั้งผู้ที่ได้รับบาดเจ็บด้วยค่ะ
โอ้โห นี่คือต้องบอกว่าเจอแบบนี้ ก็ โอ้โห

ขับมานี่ก็ถนนเนี่ย
มันไม่ได้มีสัญญาณบอกเลยว่าข้างหน้ามัน
ไปต่อไม่ได้ค่ะแล้วเจอหลุมแบบนี้ค่ะ
นี่คือภาพเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา

แต่จริงตรงจุดนี้กับสถานการณ์เดียวกัน
ก็มีคนเสียชีวิตด้วยเช่นเดียวกันนะคะ

ในอำเภอพักดีชุมพล

พอเลิกงานก็ใช้วิธีเอารั้วเหล็กมาวางกั้น

ทีนี้คนที่เขาผ่านไปผ่านมาแถวนี้
บางคนก็ใช้วิธีอายกรั้วเหล็กออก ครับ
ยกรั้วเหล็กแล้วพอขับรถผ่านไป

พอช่วงกลางคืนทั้งรถทั้งมอเตอร์ไซค

มีคนเกิดอุบัติเหตุนะคะเสียชีวิตหนึ่งคน

รถกระบะตกลงไปก็ยังบาดเจ็บนะ

อาจจะต้องไปให้โรงพยาบาลตรวจอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อบตที่รับผิดชอบงานก่อสร้าง
บอกว่าว่าจ้างผู้รับเหมาวางท่อระบายน้ำตรงจุดนี้
แต่ผู้รับเหมาไม่แจ้งว่าวันเสาร์จะเข้าทำงานด้วย
เพราะเป็นวันหยุดราชการก็เลยไม่มีใครไปคุมงานนะคะ
ก่อนจะเริ่มงานเนี่ยทางอบตก็กำชับแล้วเรื่องความปลอดภัย
แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เกิดเหตุแบบนี้ขึ้นจนได้
เดี๋ยวต้องเรียกผู้รับเหมามาเจรจากับครอบครัวผู้เสียชีวิต

ถึงแม้ว่าเป็นถนนเชื่อมระหว่างอบตก็ตามนะคะ
แต่ว่าแหมคนที่ใช้รถใช้ถนนก็ชีวิตเหมือนกันนะคะมีความสำคัญเหมือนกันนะ
ก็จะได้ช่วยแบ่งเบาแล้วก็ช่วยบรรเทาอุบัติเหตุได้นะคะ ครับ
อันตรายมากนะดูจากในคลิปเมื่อสักครู่ นี้นะครับคุณผู้ชมครับ ค่ะ